ต้องมีสักวัน ต้องมีสักวัน

เพราะว่าชีเลิศตอนนี้เธอเปิดตัวแฟนใหม่ไงเชฟฟางไง
คุณผู้ชมหล่อมากแล้วก็คือพาทำบงทำบุญเลย

ปิงพี่แจ๊ค พี่แจ๊คสะสมความหล่อ
คนนี้ขวัญใจฉันฉันเซฟรูปเขาไว้ตั้งนานแล้ว

ไปดูแล้วก็เอาไว้ใต้หมอนแล้วก็นอนหลับฝันดี เป็นแรงบัน
ชวนเชฟปิงไปมูคุณผู้ชม
แล้วปรากฏว่าได้ละครสองเรื่อง

จริงเล่าให้ฟังนะคะบอกว่าก่อนอันนี้เธอกับหวานใจเชฟปิง
ก็ชวนกันทำบุญไหว้พระค่ะขอพรตามสถานที่ต่างนี่แหละค่ะ
นอกจากเรื่องขอความรักแล้วนะคะชิงยังตั้งจิตอธิษฐานค่ะ
ขอให้ผลงานละครทุกเรื่องออกมาปังค่ะ
อย่างล่าสุดนะคะจริงได้มาเล่นเป็นนางเอกละครรีเมค
เรื่องลูกผู้ชายหัวใจเพชรโอ้เมื่อก่อนดังมาก
คือเป็นบทเดียวกับพี่น้ำฝนนางเอกเนี่ยเคยเล่นไว้ค่ะ
เจ้าตัวบอกว่าตื่นเต้นและดีใจมากค่ะ
แต่มีสิ่งหนึ่งที่ทำให้เจ้าตัวปวดเสียนเป็นก้าวอยู่พอสมควรก็คือ
การมารับมือกับความปั่นป่วนนะคะของพระเอกใหม่แทนตะวัน
วันไหนที่เอากีต้ามาหนูเริ่มกลัวแล้วนะทุกวันนี้
เพราะว่าแบบเราจะไม่มีเราจะไม่มีสมาธิอ่านบททุกคน
คือสมมุติแบบว่าแทนเขาจะเดินเข้ามาเลยแบบว่าพี่ชิงอยากฟังเพลงไหมครับ
เรารู้แล้วว่าแบบอะ มาละ เพิ่ง fitting ขวัญล่าไปค่ะของดีด้า
เป็นโอกาสที่แบบกลับมาร่วมงานกับดีด้าอีกครั้งหนึ่งหลังจากแบบอกธรณีนานมาก
คือในเรื่องเนี่ยค่ะตะวันคือเขาต้องร้องเพลง
ฉันมันคนไม่มีสิทธิ์
เรานึกอยู่ว่ามันเพลงอะไรวะ
ฉันมันคนไม่มีสิทธิ์
เพลงนี้ใช่ไหมที่จะร้องโอเคสบายใจแล้ว ก็ร้องหัวใจหัวใจเพชรอะ ร้องผิดตรงไหนอะ เออ ไม่ผิดเนื้อไม่ผิดแต่ทำ
น้องผิดหมดเลย ก็เลยก็เลยเล่าให้ฟังว่าเขาก็เลยแบบชอบเอากีตาร์มาป่วนนางเอก หัวเราะอะไร ค่ะ
ชอรี่หัวเราะอะไรหัวเราะอะไร ดีดีดีเรื่องนี้ดัง จบยัง จบนะ หมดแล้ว